ใจไอ้บัจเจไทยนิวของของช่องสามไอ้แนนอย่า อย่าอย่างเตือ อ๋อแล้ววันนี้เรา มีภาพอย่างนั้นดู อะ เบอร์แน่เหมือนกัน มีค่ะ ซึ่งไทยนิวครับ เดี๋ยว

มันมีมันมีบอกว่าแม่หลวง

แบบที่คุณเอาภาพมาแปะลงเนี่ย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว พูดไทย

รวมก็ดีเนี่ย คนที่ไม่เห็นคลิปเขาก็จะมองว่า
ถามว่าพี่รู้ได้ยังไงว่าหนูไปทำอย่างนั้น
เปิ้นก็บอกว่าเจ้าบ้านเปิ้นเล่าทุกคนเปิ้นเล่า อันเนี้ยคือมันเสียหายกับตัวกุ้งโดยตรง
อันที่สองนะคะ เครื่องแบบที่ทางเพจคลิปโป๊เอาไปแปะเนี่ย
มันเป็นเครื่องแบบที่กุ้งใส่ชุดข้าราชการฝ่ายปกครองก็คือผู้ใหญ่บ้านนะเจ้า
ซึ่งถือว่าเครื่องแบบอันเนี้ยมันเป็นเครื่องแบบที่ทรงเกียรติสำหรับกุ้งเป็นสถาบันที่บ่ควรจะเอามาแปะในสิ่งลามกสื่ออนาจารนะคะ
กุ้งเห็นว่าสองสิ่งเนี้ยมันแบบเป็นมันแบบเป็นผลดีเลย
แล้วก็อย่างที่สามก็คือเป็นการเผยแพร่ในเชิงไม่สร้างสรรค์ ก็คือบ่ได้ผลประโยชน์กับสังคมอย่างเลยกลายเป็น ตัวหูปเฮาเนี่ยไปเผยแพร่ในในสิ่งแบบแบบเป็นบน่าเป็นตัวอย่างอะค่ะ
กุ้งเห็นว่าสามสิ่งเนี่ยถ้าเรามองลึกๆมองชัดๆแล้ว มันอาจจะมาเป็นปัญหาใหญ่ในความรู้สึกของหลายๆท่านก็ตาม
แต่กุ้งมองว่า มันเสียเกียรติ มันเสียศักดิ์ศรีอย่างน้อยสถาบัน อย่างน้อยก็คือสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน อย่างน้อยตัวกุ้งเอง
ตัวกุ้งแต่แต่กับเสียงคำเล่าอ้างเสียงลือนะเจ้า มันทำให้ตัวกุ้งดูบ่ดีเจ้า

ปีแล้วสามสามปีสี่ปีแล้วค่ะ